คุณผู้ชมคะไปต่อกันที่คดีของน้องชมพู่กันหน่อยนะคะ
หลังจากพลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุขเนี่ยนะคะ
ได้ขึ้นเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่
ก็ทางฝากฝั่งของพ่อแม่น้องชมพู่แล้วก็ลุงพล
ส่วนบรรยากาศที่บ้านกกอกโอ้โหคุณผู้ชมค่ะตอนนี้นี่คึกคักเป็นอย่างมากเลยนะคะ
มีทั้งแผงลอตเตอรี่ก็มาเสื้อผ้าก็มาอาหารป่าก็มา
แล้วก็มีคนเดินทางมาเยี่ยมลุงพลกันเยอะแยะไปหมดเลย
มาเยี่ยมลุงพลอันนี้บ้านหรือเทศกาลงานบุญอะไร

และที่สำคัญตอนนี้ลุงพลเนี่ยนะมีบริษัทติดต่อให้เป็นพรีเซนเตอร์รถยนต์แล้วด้วยนะ

ทานโทษนะคะยอดยูทูปช่องของลุงพลคลิปที่ลงเกี่ยวกับการทานอาหาร
นาทีกับอีกยี่สิบกว่าวินาทีตอนนี้เป็นล้านแล้วค่ะ

กินข้าวค่ะหันหลังด้วยนะหันหลังกินข้าวนะ

แต่นี่เป็นบรรยากาศที่แบบโอ้โหแตกต่างไปจากเดิมไปอย่างมากเลยนะคะ
บรรยากาศหน้าบ้านลุงพลนะคะตอนนี้ประชาชนจากหลายหลายจังหวัดหลายหลายจังหวัดนะ
เดินทางไปให้กำลังใจไม่ขาดสายเลยนะคะ
ร้านค้าหน้าบ้านลุงพลคึกคักพอสมควร ตามภาพเห็นแล้วใช่ไหมมีแผงลอตเตอรี่ มีขายเสื้อผ้าอาหารป่าหรือเปล่า

เออ ก็เอามาขายให้กับคนที่มาเยี่ยมลุงพลนะคะ ส่วนใหญ่มาแล้วก็จะมาเยี่ยมติดอ่ามาเยี่ยมแล้วก็ซื้อของติดไม้ติดมือกลับบ้านไปด้วยก็

เนี่ยคือมองอีกมุมนึงเนี่ยก็ทำให้ชาวบ้านที่อยู่บริเวณนี้เขามีรายได้ไปด้วยไง อืม
ใช่ไหมขายของได้อะไรแบบนี้นะคะ
ส่วนลุงพลเองเมื่อวานนี้เห็นบอกโอ้โห รับแขกทั้งวันนะคะคุณ มีคนมามอบของ มีคนมาขอถ่ายรูปจำนวนมากนะคะ
ยิ่งไปกว่านั้นมีบริษัทรถยนต์แห่งหนึ่งติดต่อมาให้ลุงพลเนี่ยค่ะไปเป็นพรีเซนเตอร์

เตรียมออกงานอีเวนต์ในเดือนหน้าด้วยนะคะ
เป็นคนดังไปแล้วนะคะ
ส่วนกรณีที่ประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจนะคะมีมติเป็นเอกฉันท์
ให้พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขนะคะ

ขึ้นเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่นะคะ

คือเป็นหัวหน้าชุดคลี่คลายคดีน้องชมพู่อะค่ะ

ไปติดตามคดีน้องชมพู่ถึงสองครั้งด้วยกัน

จะทำหน้าที่เพื่อประเทศชาติ

หวังว่าท่านจะตามจับตัวคนร้ายตัวจริง

ก็ลงพื้นที่มาคุมการสอบสวน

ก็ดีใจครับดีใจมากด้วย

ว่าที่พบตรคนใหม่

มือปราบต่างเข้ามาช่วย

ก็อยากจะให้ท่าน ทำงาน

แล้วก็ประชาชนทุกคนครับ
สัตย์ตรงไปตรงมา ทำให้ ไม่ว่าจะเป็นคดีไหนก็แล้วแต่ครับก็ขอเป็นกำลังใจให้ท่านตลอดไปครับ ตอนนี้ยังเป็นห่วงไหมครับว่าตัวเองอาจจะ ยังไม่พ้นข้อกล่าวหา ผบคนใหม่มาอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็เท่าที่ดูทุกวันนี้ก็ ถ้ายังไม่มีการแถลงก็ยังคงเป็น
ปิดคดีน้องชมพู่ได้แน่นอนเพราะเป็นสิ่งที่ทั้งสองคนเนี่ย
หวังอยู่ทุกวันค่ะครับไปดูบรรยากาศที่บ้านของพ่อ
แม่น้องชมพู่นะคะก็มีบรรดาแฟนคลับเหมือนกันค่ะ
เป็นแฟนคลับจากกลุ่มคนรักน้องชมพู่คนรักแม่น้องชมพู่นะคะ
เดินทางมาให้กำลังใจก็มีการนำขนมนำเสื้อผ้าต่างๆมาให้เหมือนกัน
แต่ก็ไม่ได้คึกคักเท่าฝากฝั่งของบ้านลุงพลอะเนาะ
แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องรักษาความรู้สึกของพ่อแม่ของชมพู่ด้วย
เพราะคดีมันก็เนี่ยยังอยู่อย่างนี้ยังไปต่อยังหาคนร้ายไม่ได้